มีคนมาร้องเรียนไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
บอกว่าอยากให้ตำรวจทำงานหนักมากกว่านี้
เพราะว่ารถจักรยานยนต์ของเธอถูกขโมยไป

ผ่อนเงินทุกเดือนทุกเดือน

ผ่อนกุญแจแบบนี้เพราะว่า
ลมผ่อนกุญแจนะฮะไม่มีรถแล้ว
ผ่อนจนจะถึงสิ้นเดือนนี้เป็นงวดสุดท้ายแล้ว
แทนที่จะได้รถมาครอบครอง
แต่ปรากฏว่ายังหาตัวคนร้ายไม่เจอเลยนะฮะ

บอกท้อเหลือเกินผ่อนเงินไปทำงานมา

ผู้สื่อข่าวของเราได้รับการติดต่อจากนางสาวนาธนภาเยาวระอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
พักอาศัยอยู่ในภายในโครงการบ้านเอื้ออทรกระทุ่มแบนสอง
ที่ตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
บอกว่าคืนวันที่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมา
ทะเบียน แปด กไก่ดเด็ก สองเก้าสี่แปด กรุงเทพมนคร
เราก็แจ้งไว้เลยหมายเลขทะเบียนนี้แจ้งเบาะแสให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วย
เผื่อใครพบใครเจอหรือว่าพบเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ
มิถุนายนนะครับซึ่งเธอนั้นจอดรถจักรยานยนต์ของเธอ
อยู่บริเวณที่จอดรถภายในโครงการนี่แหละครับเธอบอกว่าพอรถมันหายไป
เธอก็เข้าแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สพกระทุ่มแบนพร้อมกับนำเนี่ยนะฮะ
คลิปจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพขณะคนร้ายก่อเหตุ
เอาไปมอบให้กับตำรวจเลยนะ แล้วก็เธอก็ยังตั้งรางวัล
เป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทเป็นรางวัลนำจับสำหรับคนที่แจ้งเบาะแส
นำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายเธอบอกเธอก็อุตส่าห์ควักกระเป๋าเธอเองนะ
ในการที่จะตั้งเงินรางวัลนำจับไว้ คุณนาฏนภาบอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยหน่อย
ช่วยติดตามเอารถกลับคืนมาให้ได้หน่อยเพราะกว่าที่เธอจะทำงานผ่อนรถหมดนั้น
มันเหนื่อยแสนสาหัสเหนื่อยตัวแทบขาดนะคุณ
เหนื่อยสายตัวแทบขาดนะฮะสิ้นเดือนนี้จะเป็นงวดสุดท้ายแล้ว
จริงถ้าสิ้นเดือนผ่อนหมดนะแล้วยังมีรถอยู่สบายมากเลย
แต่นี่มันช้ำใจไง มันช้ำใจจริงๆคุณรถก็ไม่ได้เงิน ก็ต้องจ่าย ค่ะ
จ่ายไปฟรีแบบนั้นผ่อนลมผ่อนกุญแจเอานะฮะ
เพื่อเป็นการเตือนภัยให้พลเมืองดีช่วยกันแจ้งเบาะแส
แต่ก็มีพลเมืองดีช่วยแจ้งเบาะแสอยู่บ้างนะแต่ส่วนใหญ่เป็นคนที่แจ้งกลับมาว่า
พวกเขาก็โดนขโมยรถจักรยานยนต์เหมือนกัน
และคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มคนเดียวกันกับที่ขโมยรถจักรยานยนต์ของคุณนาฏนภาอ้าว
ฝากตำรวจหน่อยนะฮะ